พระเอกเต็มตัวเหมือนเรื่องแรกด้วยซ้ำ
แล้วบอกเลยว่าเจองานหินเลย
ไหนจะพาร์ทพีเรียสไหนจะฉาก
น่าจะร้อนฉ่า นะคะ
แล้วไม่ใช่แค่ฝ่ายหญิงน้องนาวอย่างเดียวที่

บลิวพระเอกของเราก็เครียดเหมือนกันคืออะไร
ด้วยความเกรงใจเกรงใจเพราะน้องนาวเนี่ยเขามีแฟนแล้ว
เกรงใจพี่นิววงศกรสุดไปเลย
ถึงขั้นต้องเอ่ยปากถามผ่านนาวว่านาวเราขออนุญาตนะ
เราเกรงใจแฟนเธอนะฮะให้เกียรติน้องนาวมากเลย
แล้วในเรื่องนี้นะหนุ่มบลิวก็มีสาวมารุมรักแบบอีรุงตุงนังอีก

ริวบอกเลยว่าพี่ชีวิตจริงผมเนี่ยเงียบกริ๊บโสดสนิทแห้งมาก
ถึงขั้นต้องร้องเพลงเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า

เหงาอยู่กับบ้านเหงาอยู่คนเดียว

เขาก็น่าจะเข้าใจว่าการทำงานเป็นยังไง
ตอนแรกมีคุยกับพี่นาวเหมือนกันว่าแบบว่าเล่นได้มากแค่ไหนอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเล่นได้เต็มที่อยากให้งานออกมาดีมากกว่าอะไรอย่างนี้
ตอนนี้หนูสถานภาพคือโสดไหมคะหรือยังไงโสดครับ

มันไม่ได้เหงามันเพิ่งอกหักมา
เราก็อยากพัก ไม่ใช่อยากพักสิมันก็เข็ดอะยังไงอะ
มันก็เจ็บอะเข้าใจไหมครับประมาณนั้น
ผมเลือดกรุ๊ปบีตอนนี้ ไม่ไม่ผมกรุ๊ปโอ แต่ว่า สถานภาพตอนนี้เหมือน
ใช่ เลือดกรุ๊ปโอแต่สถานภาพหัวใจคือเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า อะไรตอนนี้ก็โทษกรุ๊ปบีเอาไว้ก่อน

พี่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหายใจหายคอก่อนแล้วกัน ขอตั้งหลักก่อน พูดเต็มปากเต็มคำว่าตอนนี้เข็ดนะคะแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะจ๊ะ ใช่เพราะว่าหล่อๆแบบนี้น่าจะโสดนี่นะ